หน้าในการค้นหานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นวัย๘๒ปี
ที่พัดหลงในบริเวณพระมหาธาตุเจดีนพพลภูมิสิริ
ดอยอินถนนที่จังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการเต็มที่
แม้จะยังไร้วี่แววแต่ก็ยังมั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ
ภารกิจการค้นหานายคินนาขออภัยฮะนายกินยานาคามูระ
นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นวัย แปดสิบสอง ปี

ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ทีมกู้ภัยจากหลายหน่วยงาน
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนทหารตำรวจ
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังคงช่วยกันอย่างเต็มที่
หลังได้รับแจ้งว่านายคินยาพัดหลงกับครอบครัว

ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้สองประเด็น
คือผู้สูญหายพัดหลงเข้าไปในป่าลึก
และไม่สามารถหาทางออกเองได้
ประกอบกับผู้สูญหายไม่มีโทรศัพท์มือถือติดตัว
จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่ที่บริเวณใด
ส่วนประเด็นที่สองก็คือในตัวผู้สูญหาย
มีเงินสดติดตัวประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาท

จะเช่าเหมารถลงจากดอยอินถนน
แล้วก็เข้าเมืองเชียงใหม่ไปแล้ว
ซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวได้ประสานงาน
ไปยังทุกโรงแรมในพื้นที่เชียงใหม่
หากพบเห็นบุคคลในรูปที่เป็นผู้สูญหาย
ก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
ด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บอกว่า
หลังจากระดมเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยนาย

พบว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผู้สูญหายจะพลัดหลง
หรือว่าเดินลงมาในบริเวณพื้นที่กิวแม่ปาน
อีกทั้งยังไม่พบร่องรอยใด
ที่บ่งบอกว่ามีการกระโดดลงหน้าผาด้วยนะครับ

เดินรอบไปในจุดที่น่าสงสัยเนอะ
แล้วก็ย้อนตามรอย เข้ามาหาจุดสุดท้ายของนักท่องเที่ยว เป็นไปไม่ได้ เป็นไป

พอเมื่อกี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นทางเดินของกวางผา

ทั้งห้าขานะ นะ
มือขาสองข้างไม้เท้าอีก
ผมว่าไม่ลงมาทางนี้แน่นอน

ถ้าผมเป็นเขาเนี่ยมาถึงตรงนี้ ผมหันหลังกลับแน่
ยกเว้น ผมจะคิดสั้น ซึ่งคิด
ก็ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่า ร่องรอยไม่มีเลย ไม่มีเลย

ว่าอาจจะอาจจะกลับออกไป
ขึ้นรถลงไปหรืออะไรลงไป เพราะว่าบริเวณนี้ไม่มี
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ปรับแผนการค้นหาอีกครั้งในช่วงเช้าวันนี้
โดยจะปูพรมออกค้นหาทางทิศตะวันออกของพระมหาธาตุ
และจะให้ทีมกู้ภัยของอุทยานโรยตัวลงจากหน้าผา
ซึ่งเป็นจุดอับไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปได้
พร้อมกับแบ่งทีมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกเดินเท้า
ค้นหาในอีกฝั่งของพระมหาธาตุด้วยนะครับ
โดยยืนยันว่าจะระดมกำลังปูพรมค้นหาทุกช่องทาง
ขณะที่ครอบครัวของนายกินยาย้ำกับทีมข่าว
บอกว่ายังมั่นใจว่านายกินยายังคงมีชีวิตอยู่นะครับ